ตำรวจนั้นได้นำตัวครูแขกนะครับ
หนึ่งในผู้ต้องหาที่อาจจะร่วมกันวางระเบิด

และครูแขกนี้ก็เคยเป็นผู้ต้องหาในคดี

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปขออำนาจศาล

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี

ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมีนบุรี
ในข้อหาร่วมกันทำประกอบซ่อมแซม

มีใช้สิ่งหรือนำเข้าวัตถุระเบิด
นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้

เป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตาย

ระยะเวลาคือ สิบสอง วันนะครับ
ค้านการประกันตัวให้เหตุผลว่า

ตำรวจพบความเชื่อมโยงว่า
แขกนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิด

แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านที่ประกอบระเบิด

พลตำรวจตรีชัยพรพาณิชย์อัตราครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามบอกว่าจากการสอบปากคำของครูแขก
ยังให้การปฏิเสธ ด้านตำรวจเองก็มั่นใจว่าการจับกุมครูแขกนั้น
เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายส่วนผู้ต้องหาจะปฏิเสธ
ก็เป็นสิทธิ์ที่จะไปต่อสู้คดีในชั้นศาลและยินดีให้ความเป็นธรรม
กับครูแขกนะครับ ในขณะที่นางเบญจรัตน์มีเทียนทนายความยื่นหลักทรัพย์
ประกันตัวเป็นเงินสด สองแสน บาทพร้อมยืนยันว่าเมื่อปี สองพัน
ตำรวจก็เคยเชิญตัวผู้ต้องหามาให้ปากคำในคดีนี้แล้ว แต่พยานยืนยันว่าไม่มี
ส่วนเกี่ยวข้องจึงปล่อยตัวไป แล้วก็ไม่คิดว่าจะถูกออกหมายจับอีกครั้ง
โดยสารพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าเป็นคดีร้ายแรงประกอบกับ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวจึงยกคำร้องไม่อนุญาตให้ปล่อยตัว
ชั่วคราว เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จึงนำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษมีนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับนางอำพรหรือว่าครูแขกนี้นะครับ
ยังตกเป็นจำเลยในคดีระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า
ดี เอส ไอ นั้นเป็นโจทยื่นฟ้อง และจะมีการนัดสืบพยานวันที่ สิบสาม และ สิบหก กันยายนนี้อีกด้วย
ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้เช่นกันนะครับหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ